ก็ได้กำชับให้ตำรวจภูทรภาคสามซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ภาคอีสาน
เฝ้าระวังกลุ่มบุคคลที่อาจจะก่อเหตุป่วนการลงประชามติ
หากพบผู้กระทำผิดก็ต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับ
โดยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการ
อำนวยการความสงบเรียบร้อยการออกเสียงประชามติ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะก็ได้ลงพื้นที่

เพื่อมอบนโยบายในการรักษาความสงบเรียบร้อยด้านความมั่นคง

ให้แก่ข้าราชการตำรวจในพื้นที่ตำรวจภูทรภาคสาม
โดยได้กำชับให้ตำรวจทุกนายต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
ตามคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ในการเฝ้าระวังกลุ่มบุคคล ห้า กลุ่ม
ประกอบด้วยกลุ่มพระสงฆ์นักวิชาการนักศึกษา
ต้านผลิตการแห่งชาติหรือว่านปชอย่างใกล้ชิด
หากพบการกระทำที่เข้าข่ายผิดกฎหมาย

แต่จากข้อมูลเบื้องต้นพื้นที่ตำรวจภูทรภาคสาม
ยังไม่พบกลุ่มเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะครับหรือว่าเหตุบ่งชี้ที่จะต้องเฝ้าระวัง
ส่วนกรณีกลุ่มโหวตโนจัดกิจกรรมในจังหวัดขอนแก่น
จากการตรวจสอบเป็นการออกมาแสดงตามสิทธิ์
และมีตำรวจทหารเข้าไปควบคุมดูแล
ซึ่งสถานการณ์ยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
และในวันที่ เจ็ด สิงหาคมวันใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้จัดตั้งวอรูม
เพื่อควบคุมและสั่งการดูแลความเรียบร้อยในภาพรวม
ที่ชั้น ยี่สิบ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อให้การออกเสียงประชามติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย